น้องแนนรัชชาอย่างที่ทราบเธอแต่งงานไปตอนนี้ท้องอยู่นะคะ
แต่ปรากฏว่าเจออีกแล้วค่ะโอ้โหหนุ่มหื่นนะคะ
ชายลึกลับหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
แชทมาหาค่ะพร้อมข้อเสนอต่างๆนานานะคะซึ่งอยากให้คุณผู้ชมดูรายละเอียดข้อเสนอที่เขาส่งมาค่ะที่ทำเอาว่า
ที่คุณแม่เนี่ยโอ้โหโมโหแบบปรี๊ดแตกเลยล่ะค่ะ คุณแนทผมขออนุญาตเรียนชี้แจงข้อเสนอดังต่อไปนี้ครับคุณคุณไหม โรคจิต ที่ดาราเขาแห่ไปแบบปอ ทอะ ลายเดิมอะ อืม หนึ่งขอเลี้ยงอืม เออ นะ โต คือ เสนอข้อเสนอแบบนี้มาเลยอะนะ
คุณดูเลี้ยงดูคุณในฐานะภรรยาลับนี่
ให้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต้องพบกัน สาม ครั้งต่อเดือน
สัญญาจ้างเป็นเวลาหกเดือนนะคะสามนะคะ

หนึ่งล้านนี่ขออภัย ล้านล้าน หนึ่งล้านสองแสนนะคุณผู้ชม ข้อสามค่ะ
ขอนัดเซ็นสัญญาซึ่งก็ต้องบอกรายละเอียดของสถานที่นะคะ

พร้อมกับบอกว่าหากมาอ่านสัญญาแล้วไม่ตกลงยินดี
ก็จ่ายค่าเสียเวลาให้ สามหมื่นห้าพัน แน่
แยกย้ายทันทีกลับบ้านได้เลยนางบอกนะคะข้อสี่ค่ะ
แต่ถ้าหากตกลงตามข้อเสนอจะต้องไปตรวจสุขภาพก่อนเริ่มงาน
ซึ่งหากผลตรวจออกมาปกติจะวางเงินมัดจำให้ทันที
แสนบาทเลิศมากนะคะ

และทุกครั้งก่อนมาเจอกันต้องไปตรวจสุขภาพมาก่อนค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายว่ารบกวนขอความชัดเจนด้วยครับนะคะ
ซึ่งว่าที่คุณแม่แน็ตก็แคปข้อความทั้งหมดลงไอจีค่ะ
พร้อมกับบอกว่าฮัลโหลพี่คะหนูท้องเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
หนูบอกสามีแล้วพี่ระวังนะคะสามีหนูโหดมากนะคะ
เป็นคนเดียวกับที่เคยทักแชทมาขอซื้อ

แล้วก็ขนตรงที่รับจากเธอเมื่อเดือนที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

ขนาดเขาท้องอยู่นะยังไปทำเขาแบบนี้
ภัยสังคมภัยโซเชียลจริงเลยนะคะ
ก็เห็นใจดาราที่ต้องเจอแบบนี้นะคะ
เราทุกคนก็ต้องระวังกันเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ